ร้องได้ให้ล้าน

ร้องได้หรือร้องผิดครับ
ได้ เพลงที่สองครับมูลค่าหนึ่งหมื่นบาท
คุณแชมป์ ร้อง

คุณแชมป์ร้อง ได้ครับ

ได้
ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน นี่เป็นการโชว์เป็นการโชว์โอ้โห ฟิวไปอีกร้องได้แบบนี้ค่ะรับแล้วหนึ่งหมื่นบา
ไม่น่าเชื่อจริง

คุณแชมป์รู้ไหมว่า ตัวช่วยที่คุณแชมป์เลือกไว้เนี่ย ไม่ได้ใช้เลย

เพราะว่าคุณแชมป์ร้องถูกทุกคำ

ตบมือนะฮะ ร้องถูกทุกคำไม่ผิดเลยแม้แต่คำเดียว

เมื่อกี้น่าจะแกล้งร้องผิดสักคำนึง

ใช่เสียดายเนอะ รู้เสียดายจังเลย
ร้องไม่ผิดเลยนะครับสำหรับเพลงนี้นะครับ
รักจริงให้ติงนางของคุณรุ่งสุริยา
เพลงนี้ก็เป็นเพลงที่สร้างชื่อเสียงนะครับ
แจ้งเกิดให้กับคุณรุ่งสุริยาเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด เลยนะครับ
ก็กลายเป็นนักร้องยอดนิยมในต่อมา
เพลงนี้เป็นเพลงที่ดังที่สุดในชีวิตการแต่งเพลงของคุณเจนพบจบกระบวนวัน
ในปีสี่หนึ่งก็โอ้โหนานมากแล้วทีเดียว
บอกเลยว่าตั้งแต่คุณพี่แชมป์ขึ้นมายืนอยู่บนเวทีของเรานะคะ
ร้องได้ให้ล้านเนี่ยสดใสนะ

สุขภาพจิตเขาจะเป็นคนสนุกสนานสบาย เนี่ย
อย่างที่เป๊กเคยได้ยินมีคนบอกเป๊กว่าคุณเป๊กอย่าไปหงุดหงิดอย่าไปอะไรนะ
ถ้าสมมุติหัวเราะวันละครั้งแก้มจะเป็นสีชมพูระเรื่อ
ถ้าหัวเราะวันละห้าครั้งนี่น่าจะเป็นสีแดงระเรื่อ
ถ้าหัวเราะทั้งวันจะเป็นศรีธัญญาเหมือนเป๊กอย่างนี้
คนอะไรจะไปหัวเราะกันทั้งวัน มีพักกินข้าวกันบ้างล่ะ มีความ

แป๊กกี้เนี่ย แป๊กกี้อะ เป๊ะ

นี่อยู่กันมาหลายเพลงแล้วนะคะยังเรียกชื่อไม่ถูกเลย
จริงแล้วชื่ออยู่ในใจแชมป์ตลอดครับ ค่ะ
แล้วเป๊กกี้ศรีธัญญานี่ได้มายังไงครับ
ปลายปากกาให้ อ๋อนึกว่าอนาคตต้องไปอยู่

เอาเงินไปบริจาคให้ปีละสองครั้ง

ซื้อเตียงซื้ออะไรไว้ก่อนจัดพื้นที่เอาไว้วันหนึ่ง

พี่แซคค่ะเรามาเริ่มเพลงแรกกันเลยค่ะ

เพลงที่ห้า ยังไม่ถึง เดี๋ยวยังไม่ถึง

เพลงที่สามเอง

ไปเยอะนะคุณแชมป์ต้องฉีดวัคซีนบ้างนะ

พูดจากใจเลยพี่เล่นไงพี่ก็ดูเป็นพระเอกอะ
แต่มุกมันออกมาคือเป็นตลกได้ครับ ค่ะนี่

ต่างกับเท้ามัน เท่ พระเอกต้อง มีต้องมี ที่เท้าอ๋อ ทำทำไมล่ะครับ โค้ดไงกล้อง พอกล้องพอพอกล้องพอกล้องโค้ดมาปุ๊บ
นิเทศพอดีเลย

ผ่านไปมาถึงเพลงที่สามกันดีกว่า

ถ้าพร้อมแล้วมาเลยครับ
ย
แสดงว่า ฝั่งนู้น รู้ โอ้ นี่นะ รู้จักหรือไม่รู้จัก
ลักษณะฝั่งนี้จะรู้แต่ว่าลักษณะฝั่งนี้

ใครจะรู้จักไม่สำคัญนะนี่คนนี้ดีกว่า คนนี้

จังเลยอะคลื้นเครงมาก
เป็นไงครับอินโทรเพลงเมื่อสักครู่นี้
เป็นอินโทรที่ค่อนข้างจะมีเอกลักษณ์เฉพาะตัว

รู้จักก็คงจะไม่ไม่มีเพลงอื่นมามาคล้ายแบบนี้แน่

แอวอูแอวอูแอวแอว ค่ะ เป็นเสียงโทรศัพท์รู้ครับ

เพลงนี้ก็ ไม่เคยร้องครับ

นี่คุณคุณซ้อมเพลงอะไรมาเนี่ยคุณไม่เคยร้องสักเพลงเลย

เพลงที่สองเคยร้องอยู่ครับแต่ว่าเพลงนี้มันไม่เคยร้อง
แต่เคยฟัง รู้จัก เคยฟัง รู้จักครับ เพราะว่าเพลงเขา
ดัง มันก็เลยได้ยินบ่อย ไหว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

มั่นใจนะเพราะเลือกที่จะเล่นแล้วนะครับไม่หยุด
ถ้าร้องพลาดรับเงินสะสมครึ่งเดียว

อย่ารอช้าหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาแล้วเล่นเกมค่ะ
เอาล่ะมาดูกันมาเป็นกำลังใจให้กับคุณแชมป์นะครับ
เพลงนี้เป็นเพลงที่สามของเขาแล้วนะครับ
เพลงที่สาม มูลค่าสองหมื่นบาท

สมาธิพร้อมเพลงพร้อมร้องได้ให้ล้าน
เพลงที่สามเพลงมาครับ

คุณครับ
ของเบอร์นี้มีแฟนหรือยัง
อยากถามทุกครั้งที่เธอกดเบอร์มา
แต่ไม่กล้าพอพูด
มันลำคอแค่คำว่าจ้า
ว่างานที่ทำตรงหน้า
เดินวนซ้ายขวาพูดไปยิ้มไป
ติดต่อธุระจนได้ขอเบอร์
ไม่เคยถามเธอถึงเรื่องส่วนตัวหัวใจ
ที่ทำงานห่างนานๆเจอครั้ง
ถึงได้อยู่ไกล รู้เลยว่าเธอนี่ใช่
เพียงแค่หัวใจเธอว่างหรือเปล่า เกิดอาการ จับลักษณะอาการได้มีอาการไม่มั่นใจเกิดขึ้น

แต่ก็ไม่แน่ค่ะพี่แชมป์พี่แชมป์อาจจะไม่ผิด

โอ้โหคุณช่างมีพิษสงรอบตัวเหลือเกินคุณแชมป์ ผ่านมาต้องสามเพลงเรานึกแล้วอะสงสัยเป๊กกี้คงไม่เล่น
แล้วล่ะไอ้ปุ่มเนี่ยเอาจนได้ เอาจนได้ รอโอกาส อยู่ รอจังหวะ อยู่ ใน ที่สุดช่วงเผลอนี่เอง รอโอกาสอยู่ รอ โอกาสอยู่ใน ที่สุด โอกาสก็ เป็นของข้า ข้ารู้ว่าเจ้าเล่นเพราะอะไร เพราะ
ใช่ไหมล่ะ อะไรจะมาไปจากรายการเราง่ายๆ คนมีความสามารถคุณจะต้องอยู่สิครับ

นะฮะแต่ต้องผ่านเพลงนี้ให้ได้ก่อนมาดูกันครับสำหรับเพลงค่ะ
งที่สามนะครับมูลค่าสองหมื่นบาท คุณแชมป์ร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ